ลูกแล้วก็หลานไปเยี่ยมคุณตา

และนี่คือบรรยากาศตอนที่คุณตา
พาหลานเดินเที่ยวในห้างลองดูฮะ

บรรยากาศที่ทั้งลูกและหลานของคุณอุ้งอิง

อันนี้นี่ซื้อไอติมซื้อไอติม เนี่ยเขาบอกว่าเออคุณ
คุณพ่อคุณทักษิณบอกเป็นหัวหน้าแก๊งเด็กเหรอ?
ระหว่างพาเที่ยวในห้าง แล้วมีบางช่วงเนี่ยพาหลานๆไปซื้อไอ

และในรสชาติของไอติมที่ขายเนี่ยคุณอุ้งอิ๊งบอกว่ามีรสมิ้นช็อกด้วยนะ
นี่จริงเหรอคะ ใช่แล้วเขาบอกว่า
ถ้าสังเกตจากคลิปคุณผู้ชมคุณขวัญนี่ฮะ

คุณทักษิณดูมีสีหน้าที่มีความสุขมากครับ

น้องทิธานก็จะมีน้องชายชื่อน้องทาสินนะครับ
ก็พาหลานคนล่าสุดไปเยี่ยมคุณตา
คุณอุ้งอิ๊งเนี่ยเคยโพสต์รูปใน ไอ จี ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้ อ่า
คือพาทั้งลูกสาวลูกชายนี่ครับ
มีคุณแม่และคุณหญิงพจมานแล้วก็สามีแล้วก็มีลูกสองคนนะฮะ

และก็ให้ข่าวกับนักข่าวบอกว่าเตรียมจะเดินทางไปหาคุณพ่อ

และในวันนั้นเนี่ยหลังจากที่พาลูกไปฉีดวัคซีนเสร็จแล้ว

ก็เดินข้ามตึกไปที่พักก้าวไกลนำทีมสอสอไปนะฮะ
ภาพบรรยากาศนี้ในวันนั้น
ขณะที่มีภาพโพสต์ว่าไปถึงต่างประเทศแล้ว
ไปเจอคุณพ่อแล้วแล้วพาหลานไปเยี่ยมคุณตาแล้ว
มีการโพสต์คำพูดของคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
เพื่อไทยมีต้นทุนที่สูงและถือเป็นความรับผิดชอบ
เราต้องช่วยกันนำความรักความสมารณฉัน
ของคนทุกรุ่นรวบรวมเป็นกำลังของบ้านเมือง
เพื่อฟื้นฟูประเทศในหลายด้านโดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่
แล้วก็ลงวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อย
คนคอมเมนต์กระหน่ำเยอะมาก มีทั้งให้กำลังใจ ค่ะ
แล้วก็มีบางคนที่เข้ามาเหน็บแนมด้วย

บอกว่าคำ พูดกับการกระทำขัดแย้งกันจังเนี่ยเหรอ
แต่คำให้กำลังใจก็มีนะ
บางคนบอกอะสี่ปีรอได้

เพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่าไฟค่าน้ำมันลดราคาทันที

เดินหน้าหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ครับ

เพื่อไทยเคยมีการประกาศหาเสียงเอาไว้ฮะ